เป็นข่าวเศร้าช็อกเลยทีเดียวนะคะของวงการบันเทิง
ด้านหลังเราอยู่ตรงนี้ ก็ก็ต้องแสดงความเสียใจด้วยนะคะ อืม
กับครอบครัวของคุณผิงพิมพาพรยุทธ พงศ์นะคะ ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าจริงเธอเป็นนักแสดงสาว
เมื่อก่อนเนี่ยเรื่องที่ทำให้เธอโด่งดังมากเลย
ในบทบาทของการเป็นทอมบอย นะคะ ครับ
ก็ต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยหลังจากภาพยนตร์เรื่องนั้น
ก็ทำให้เธอเนี่ยมีผลงานละครผลงานการถ่ายแบบต่างนานา

ใช่ โดยเฉพาะผลงานทางภาพยนตร์เนี่ยนะคะ
หลายคนก็ติดภาพเธอในลุคนี้ นะคะใช่ค่ะ
โดยเฉพาะคนที่ติดตามหนังละครชุดยุค เก้าสิบ
จะจำได้ในบทบาทที่เธอใส่แว่น อ่า นี่แหละ
นี่ไงนี่ไงจากภาพยนตร์เรื่องสยิวนะคะ
แล้วก็เสียชีวิตไปเมื่อวานนี้นะคะ
ด้วยอายุเนี่ยนะคะสามสิบแปดปี
ด้วยอาการสมองขาดออกซิเจนค่ะ
ที่วัดเครือวันวรวิหารถนนอรุณอมรินทร์กรุงเทพครอบครัวก็จัดพิธีศพและก็สวดอภิธรรมเป็นวันแรก
คือบรรยากาศในงานเนี่ยนะคะมีญาติมีเพื่อนสนิทมาร่วมไว้อาลัยนะคะด้วยความโศกเศร้า
แม่แล้วก็พี่ชายของผิงพิมพาพรเนี่ยเผยค่ะถึงสาเหตุการเสียชีวิต
บอกว่าผิงเนี่ยป่วยด้วยโรคตับมาตั้งแต่เด็กแล้วก็เริ่มป่วยด้วยโรคไตและโรคหัวใจ
เมื่อ ห้า ปีก่อน ซึ่งมีการรักษาตัวมาโดยตลอดนะคะ มีการฟอกไตสัปดาห์ละ สาม วัน
กระทั่งเมื่อสองสามวันก่อนเนี่ยลูกสาวได้รับการเข้ารักษาในห้องตัว ซี อาร์
ในห้อง ซี ซี ยู นะคะแล้วก็ในช่วงค่ำของวันศุกร์ที่ผ่านมา
คุณผิงก็ได้เสียชีวิตลงอย่างสงบด้วยการขาดออกซิเจนในสมอง
เนื่องจากว่าอาการชักอะค่ะ
เป็นโรคตับตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะเคยจะต้องผ่าครั้งหนึ่งตอนที่กลับจาก
ออสเตรเลียใหม่ๆตอนไปเรียนหนังสือแล้วก็ ไม่ได้เปลี่ยน
มันก็เลยสะสมอะไรมาเรื่อยๆพอเป็นตับเนี่ยก็ตามมาด้วยไต
ทีนี้ตับไตหัวใจเนี่ยเขาก็ไปด้วยกันสามอวัยวะใช่ไหมคะ
คือคือระบบมันรวนแล้วแล้วแกเลยชักก็เลยก็เลยขาดออกซิเจนในสมอง
ทางเราก็ก็ได้เตรียมตัวเตรียมตัวกันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
แต่ว่าก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะเขาจะไปเร็วขนาดนี้ อืมแม่แล้วก็พี่ชายเนี่ย
ออกมาบอกถึงอาการป่วยของคุณผิง ก็มีอาการป่วยด้วยหลายโรค ครับ อ่า
ถึงแม้จะเตรียมใจมาบ้างแล้วเตรียมตัวเอาไว้แล้ว
แต่ว่าก็ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้นะฮะ ค่ะสำหรับคุณผิงพิมพาพร
ลีนุตพงศ์เนี่ยนะคะเป็นทายาทรุ่นที่สามของบริษัทยนตรกิจกรุ๊ปนะคะ
ส่วนเส้นทางในวงการบันเทิงผิงพิมพาพรเริ่มรู้จัก
จากภาพยนตร์เรื่องสยิวนี่นะคะในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
เรื่องนี้ค่ะที่เราติดตาใช่ภาพนี้นะคะ
จะจำโปสเตอร์ภาพนี้กันติดตานะ ใช่ หลังจากนั้นมีผลงานค่ะ
ทั้งถ่ายแบบพิธีกรแล้วก็งานโฆษณาต่อมามีผลงานภาพยนตร์ที่เป็นที่รู้จัก
ก็คืออสุจัก เรื่องนี้หลายคนก็ก็ก็รู้จักเธอ อืม ครับ
จำได้เพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เล่นกับคุณลีโอพุทธ
ถูกต้อง เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ อืม
รวมไปถึงละครเสือสิงกระทิงโสด แล้วก็กลลักเกมพยาบาท
ครับ ในบทนางร้ายสุดเซ็กซี่ก่อนที่จะห่างหายไปจากวงการบันเทิง
ทำธุรกิจส่วนตัวด้านเสื้อผ้าแฟชั่นสุดท้ายก็มาทราบว่าเธอเสียชีวิตนะคะก็
ขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วยค่ะ ค่ะนะคะ